ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะมาดูบรรยากาศวันแรกค่ะ
หลังจากที่บวชไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
พระโค้ชเอกและสมเนรรวมทั้งหมด สิบสอง รูปจากทีมหมูป่าอาคาเดมี่นะคะ
วันแรกจำวัดอยู่ที่วัดพระธาตุดอยตุงตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
คือตั้งแต่ช่วงเช้าของเช้าวันแรกในร่มกาสวพัฒน์
ช่วงนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ
จากนั้น เจ็ดนาฬิกาออกมาฉันอาหารเช้าที่ชั้นล่างของอาคารร่วมกับเจ้าอาวาส
ซึ่งในช่วงของการฉันอาหารเช้ามีรุ่นพี่หมูป่าอาคาเดมี่สิบคน
มาร่วมให้กำลังใจด้วยนะคะมาถวายอาหารด้วย
จากนั้นแปดนาฬิกาค่ะพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดดอยตุง
ได้นำพระและสมเนรรวม สิบสอง รูป
เดินนำพระบวชใหม่ไปรับบิณฑบาตตามกิจวัตรของสงฆ์นะคะ
ก็คือมีประชาชนในพื้นที่สวมชุดประจำเผ่านุ่งขาวห่มขาว
มาร่วมยืนรอใส่บาทแต่ทีนี้ฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืน
จนถึงช่วงเช้าทำให้จะต้องเปลี่ยนนะคะ
จากการเดินรับบินทบาทมาบินทบาทอยู่ภายในโบสถ์
หลังจากนั้นนะคะเจ้าอาวาสวัดดอยตุง
ได้ให้พระและสามเณรใหม่นั่งสมาธิร่วมกัน
ซึ่งในช่วงของการฝึกสมาธิท่านเน้นว่าให้จิตใจสะอาด
จิตใจต้องนิ่งไม่ให้คิดเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้น
ในช่วงของการติดถ้ำคือให้ลืมเรื่องนี้ไปเลยนะคะ

หลังจากปฏิบัติธรรมและนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อย
เจ้าอาวาสก็สอบถามแล้วค่ะสอบถามลูกศิษย์ทั้งสิบสองรูปเนี่ยนะคะ
เป็นยังไงบวชครั้งแรกส่วนใหญ่บอกว่าตื่นเต้น
แต่เมื่อบวชแล้วทำให้จิตใจปลอดโปร่ง
มีสมาธิจิตใจแจ่มใสและหน้าตาของพระและสามเณรทุกรูป
นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าของวันแรกในการบวชที่วัดพระธาตุดอยตุง
ทีนี้หลังจากนี้จะไปจำวัดอยู่ที่วัดพระธาตุดอยวาวนะคะ
ซึ่งช่วงเวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
พระครูประยุทธ์เจติยาเจติยานุการรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว
ซึ่งให้สถานที่พร้อมทั้งเป็นพระอุปชาให้พระและสามเณรรวมทั้ง สิบสอง รูป
แล้วก็มีการสอนหลักธรรมเบื้องต้นด้วย
หลังจากนี้จะขอรับพระโค้ชเอกและสามเณรรวม สิบสอง รูป
จำพรรษาต่อที่วัดพระธาตุดอยวาวนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมา สิบห้า นาฬิกานี่เองค่ะ

กิจนิมนต์แล้วเรียบร้อยนะคะที่วัดถ้ำเสาหินนะคะ
เป็นการไปร่วมสวดเจริญพระพุทธมนตร์
ถวายพระราชกุศลรัชกาลที่สิบค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะสงฆ์อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ภารกิจเรื่องของการช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวงเนี่ยจบไปแล้ว แต่ว่าเรื่องของการจัดงานยกย่องเชิดชูเกียรติทีมช่วยเหลือเนี่ยตอนนี้มีการจัดอย่างต่อเนื่องนะ หนึ่ง สิงหารัฐบาลเตรียมที่จะ ค่ะ